พาคุณผู้ชมไปดูเกษตรกรในจังหวัดอุดรธานี
ปลูกพุษาสามรส หน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ
พุทราสามรสเขาบอกว่าสร้างรายได้ให้เป็นอย่างดีไม่ต่ำกว่าปีละหนึ่งแสนบาท อ่า ครับ
สวนพุษาที่นี่นะคะเนื้อที่สี่ไร่ค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองอุดรธานี
เป็นของนางแว่นใจโสภาศรีนะคะซึ่งต้องเร่งเก็บพุทราที่ทยอยสุกเหลืองเต็มต้น
เอาไปขายให้กับลูกค้าโดยเป็นผู้กำหนดราคาเอง ไม่ต้องง้อพ่อค้าคนกลางนะ คะ ค่ะ ครับ โอ้ ดีจัง
คุณแว่นใจบอกว่าตอนก่อนหน้านี้เคยปลูกมะม่วงส่งขายตลาดผลไม้จนปีสี่ห้าค่ะ
ต้นมะม่วงเริ่มแก่ก็เลยตัดทิ้ง เมื่อสำรวจตลาดผลไม้พบว่าพุทราสามรสเป็นที่ต้องการของตลาด
ถึงขั้นไม่พอขาย ก็เลยไปศึกษาดูงานก่อนที่จะลงมือปลูกพุทราสามรสพันธุ์ราชบุรีนะคะ
เจ้าของสวนบอกว่าสามารถเก็บพุทราขายได้ตลอดเพราะว่าสุกไม่พร้อมกัน
ก่อนหน้านี้เคยเก็บไปขายในตลาดอุดรเมืองอุดรธานีนะคะแต่ว่าถูกพ่อค้าคนกลางกดราคา
ขายได้กิโลกรัมละ แปด บาทเท่านั้น เอง ขายหมดสวนเลยนะ ได้เงิน สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทเองค่ะ โอ้ ฮะ
คือยังไม่ถึงครึ่งราคาที่เขาขายเอง ยี่สิบ บาทเลยนะ
ใช่ค่ะก็เลยตัดสินใจค่ะปลูกเองขายเองกำหนดราคาเองเพื่อให้มีกำไรอยู่ได้
และลูกค้าซื้อไปขายต่อก็ได้นะคะ จึงคัดเลือกพุทราบรรจุถุงถุงละ สิบ กิโลกรัม
ขายถุงละยี่สิบบาทขออภัยนะคะกิโลกรัมละยี่สิบบาทถุงละสองร้อยบาทขายเองที่บ้านนี่แหละ
แล้วก็มีลูกค้าซึ่งเป็นพ่อค้าของเร่ตามหมู่บ้านหรือรถพุ่มพวงมารับซื้อ
แล้วนำไปขายปลีกกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ก็คือเอากำไร สิบ บาทนั่นเองนะคะ
สำหรับผลผลิตพุษาปีนี้คาดว่าจะเก็บได้มากถึง ห้า ตัน ห้าพัน กิโลกรัมเลยนะคะ
สร้างรายได้ไม่น้อยกว่าที่แน่ที่นับไว้แล้วก็คือ หนึ่งแสนบาท
โดยคุณแว่นใจบอกอีกว่าการปลูกพุทราสามรสเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ
เพราะว่าปลูกมา สิบสี่ ปีแล้ว รายได้ปีละ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะคะ
นอกจากนี้ค่ะเธอกับสามียังทำเกษตรทฤษฎีใหม่
ตามแนวพระราชดำริของในหลวงราชการที่เก้าด้วยนะคะ
คือปลูกข้าวด้วย ปลูกปาล์มน้ำมันด้วย แล้วก็มีมันสำปะหลังด้วยนะคะ ครับ
รวมพื้นที่ทั้งหมดนี่สี่สิบไร่
ซึ่งรายได้จากการขายผลผลิตจะนำมาใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วก็จะเป็นทุนการศึกษาให้กับลูก
โดยสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคงและก็มีความสุขค่ะ
นับจากพืชพันธุ์ที่ปลูกในสวนของตัวเองมีข้าวด้วย
นี่ก็คือเก็บไว้ทานก่อนก็ยังได้เลย
นะครับนี่ปลูกเองขายเองขายตรงเกษตรกรยุคใหม่แล้วอย่างนี้นะฮะ